แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของพี่ฝนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าจะสามารถ
คว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ดูฟ้าแบบฟ้านิ่งฟ้าเฉยเนอะใครตื่นเต้นที่สุดในนี้ยอมรับมาซะดีดี

ขอให้วันนี้มีข่าวดีของครอบครัวพี่ฝนนะครับ
เอาใจช่วยรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ

ตุ๊กตามีในมือของคุณฝนใส่เสื้อสีอะไร

แม่การเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
สีเหลืองซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก
ถูกครับ
รูปภาพนะฮะคุณฝนและคุณฟ้าจะถือตุ๊กตาคนละอย่าง

ระหว่างที่แม่กำลังตอบอยู่นะครับคุณผู้ชม
สองสาวนี่ก็หันไปปรึกษากัน
ของเธอใส่เสื้อสีอะไรของฉันใส่เสื้อสีอะไร
แม่ทำได้ด้วยนะครับแม่การนะฮะตอบถูกไปหนึ่งข้อ
ตอนนี้ครอบครัวของคุณฝนนะครับรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เราเอาใจช่วยแล้วก็ภาวนาว่าขอให้ถูกอย่างนี้ไปเรื่อยทุกข้อทุกข้อนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ให้บรรจุหมวกใส่ถุงนะฮะให้ได้จำนวนสิบห้าชิ้น
ภายในเวลาสามนาที
ส่งให้พ่อไปเลยพ่อติด
น้องฟ้าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

ได้

ทำไปนี่นะครับใช้เวลาไปทั้งหมดก็คือ สองนาทีสิบหกวินาทีครับ
เป็นคนที่ทำงานละเอียดมากเลยพี่เห็นแล้วตอนแรกที่พี่กระซิบบอกหนูว่าให้เร็วขึ้นหน่อยนึงอะ
เพราะว่าฟ้าเป็นคนที่แบบกลัวถุงมันจะยับด้วยคือเรียงหมวกอย่างดีเลยใช่ไหมลูก ค่ะ
สู้ใจขาดเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำไปได้สองข้อแล้วนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของคุณฝนรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เกิดว่าข้อต่อไปทำได้นั่นหมายถึงว่า ครอบครัวนี้จะมีเงินแสนกลับบ้านนะครับ
แล้วถ้าอีกข้อนึงที่เหลือข้อสุดท้ายทำได้นั่นหมายความว่าครอบครัวนี้จะได้เงินล้านกลับไปบ้าน
เราภาวนาและเอาใจช่วยนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องชายเมืองสิงครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเมียพี่มีชู้ชาวบ้านรู้หรือเปล่าไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพราย
ผู้หญิงผู้หญิงนี่ช่างจุดจุดจุด ชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี
เนื้อเพลงเมียพี่มีชู้คำใดที่หายไป

กะไร ผู้หญิงผู้หยังนี่ช่างกะไร
ชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดีนะฮะตัวเลือกที่ถูกต้องนั้นเฉียดกันไปเลย
ก็คือตัวเลือกที่สามนั่นเองพ่อเลือกตัวเลือกที่สอง
พลาดไปข้อเดียวอย่าเพิ่งใจเสีย
เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านในวันนี้
แต่ยังเหลืออีกตั้งหนึ่งข้อให้เราลุ้นเงินแสนกลับไปบ้าน
จะสามารถทำได้หรือไม่ได้นะครับ ข้อสุดท้ายที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่อง

ใครไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวของช่องไทยรัฐทีวี

ผิด น่า

ใครที่ไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวของช่องไทยรัฐทีวีนะครับก็คือตัวเลือกที่หนึ่ง
คุณนัทธาโกมลวาทินครับ มีอยู่ในใจไหมตอนแรก
มีรู้จักแต่พี่คนผมบ๊อบอะค่ะ พี่จอมขวัญ
ค่ะเพราะส่วนมากจะดูข่าวช่วงหลังกลับมาจะขายของช่วงนั้น อื
นะครับไม่เป็นไรนะฮะถือว่าทำได้
ถามว่าใครเป็นพิธีกรเกมต่อชีวิตนี่ได้เลย
ยังอารมณ์ดีดีนะชอบชอบน่ารักมากเดี๋ยวสรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับครอบครัวของพี่ฝนนะครับจากพระนครศรียุธยา
ทำไปได้สองข้อรับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
สมเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ที่ทางรายการของเรานะครับ
ยังมีค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าอาหารให้ต่างหากนะครับ
จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่พี่จะเอาเงินนี้ไปทำอะไรก่อน
เป็นค่าใช้จ่ายรักษาตัวที่เหลือก็จะเก็บไว้ให้น้องเรียนค่ะ

เคยดูรายการเราอยู่ทางบ้านแล้ววันนี้ได้มามาออกรายการเองอะครับพี่ฝน

ตื่นเต้นและประมาท ไม่คิดเลยว่าจะเป็นอีกคนที่มานั่งตรงนี้

แต่วันนี้ก็ได้มาแล้วแล้วก็มาใช้โอกาสด้วย

คุณผู้ชมครับผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคนเราเนี่ยนะครับ
ก็คือการที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะฮะ
เพราะว่าลมหายใจก็คือโอกาส
เมื่อเรายังมีลมหายใจนั่นหมายถึงว่า
เรายังมีโอกาสที่จะสมหวังในทุกเรื่อง
เพียงแต่ว่าอย่ายอมแพ้นะครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกชีวิตทุกครอบครัวนะครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ
ถ้าเผื่อว่าใครที่อยากจะอุดหนุนเกี่ยวกับเรื่องงานหัฐกรรม

ช่วยกันแล้วก็ขอฝากขออนุญาต

เพราะว่าจริงแล้วเขายังต้องการ

เนื่องจากว่าตอนนี้เหล็กอย่างที่คุยกันไปเนอะ

แต่พี่ผมเชื่อนะว่าพี่ฝนเข้มแข็งแล้วก็มีกำลังใจ
ฟ้าด้วยนะลูกนะขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีที่มาถ่ายทอดให้เรารู้ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็น
โอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิก
นั้นเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบ
ผมและโจทย์คำถามสี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหาย

เวลาทุ่มถึงสองทุ่มทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิตวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ เนี่ยพี่มี
ชู้เนี่ยสักท่อนหนึ่งไม่ได้เหรอคะ ฮะทำไมอะ ทำไม ไม่ได้ครับ ร้องไม่ได้อะ ร้องไม่ได้ครับ

หนัก